คือในพื้นที่เนี่ยถนนซุด
แล้วก็ถนนคือเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมาก
พอเป็นฝนตกลงมาเนี่ยที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อก็มีน้ำขังอยู่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไม่ไปซ่อมแซมให้สักที
แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่นานแล้วก็ทางยาวเลยนะ
ชาวบ้านเขาเลยเอาแบบนี้นุ่งกระโจมอกกันมาเลย

น้ำที่ขังเนี่ยเหรอคะ ประชดเลยแล้วก็หญิงสาวคือ
สาวเหลือน้อย คือสาวสูงวัยเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

คือถ้าดูแบบว่าไม่รู้บริบทนึกว่าจะชวนเล่นสงกรานหรือยังไง
แต่พี่ๆขออนุญาตเรียกพี่ๆ

เพราะว่ามันเป็นปัญหาถนนพังแบบนี้

มันขังขนาดนี้รถรามันวิ่งไม่ได้นะ
มันก็ลำบากนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนมันลำบากเขาเลย
นี่ล่ะถือขันคนละใบไปนั่งแช่น้ำอาบน้ำกันซะเลย
นี่คือถนนสายบ้านคำแคนใต้มุ่งหน้าบ้านประดู่ตำบลคำแคน
ซึ่งเป็นถนนสายเศรษฐกิจในชุมชนค่ะคุณผู้ชม

ที่เป็นหลุมเป็นบ่อน้ำขังแบบนี้

ไม่มาซ่อมใช่ไหมไม่แก้ให้ใช่ไหมอาบน้ำมันซะเลยนะคะ

แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยค่ะคุณผู้ชม
พอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกลงมา
อย่างที่เห็นก็เป็นน้ำขังอยู่แบบนี้นะคะ
ส่วนช่วงหน้าแรงก็เต็มไปด้วยฝุ่น

ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหาให้หน่อย
นางสนมจุ้งอังวะวัย เจ็ดสิบสอง ปีบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ถนนเส้นนี้มีมาตั้งแต่เขาเกิดนะคะคือ เขาเจ็ดสิบสองแล้วนะ ค่ะ
เขาบอกเห็นถนนเส้นนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วแต่ก็มีปัญหาแบบนี้มาเรื่อย
ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาซ่อมแซมเลยเดินทางลำบากค่ะคุณผู้ชมดูสิ
ขนาดรถกระบะนะก็ลำบากอะแล้วไม่ต้องพูดถึงถ้าขี่รถจักรยานยนต์เดินเนี่ย
ต้องลุยดินแบบนี้นะคะ เผลอตกหลุมบาดเจ็บอีกนะ
สัปดาห์ก่อนนางสนมเนี่ยบอกว่าเพิ่งขี่จักรยาน
แล้วก็ตกหลุมหัวเข่าแตกไปแล้ว นั่นไง
ก็เลยไม่ไหวแล้วรวมตัวกับเพื่อนวัยเดียวกันค่ะ
ก็นุ่งผ้าถุงไปอาบน้ำกันเลยค่ะลองไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
นี่ไงบอกว่าเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
ก็เห็นถนนเส้นนี้มาทางด้านนายชัยวัดศรีสองชัย
ชาวบ้านที่นี่ก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยให้เส้นทางสายนี้
เป็นเส้นทางที่ใช้ในการสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้าน
ทางอบตคำแคนซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบถนนสายนี้
ก็ไม่ยอมนำงบประมาณมาซ่อมแซมถนนสักที
ชาวบ้านก็ต้องเดือดร้อนกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ
ลองไปฟังเสียงชาวบ้านอีกสักเสียงหนึ่งนะคะ เข้าใจอยู่ว่างบประมาณมันมีแค่สี่แสนกว่าบาทแล้วมัน
ทำไม่ได้ คุณทำไมไม่ขอดึงงบประมาณในส่วนที่คุณจ้อยไปจากทางอื่นมาก่อน แล้วก็ ชาวบ้านเขาตกลงกันได้ครับชาวบ้านเนี่ยประชาคมชาวบ้านบ้างว่าตกลงกันได้บอขอให้ทั้งนี้ก่อนได้บอ เราต้องคุยแบบบ้านๆบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ระเบียบ
การระเบียบการ ถ้าคุณเอาระเบียบการจริงๆแล้ว คุณทำไมไม่ทำงบประมาณให้มันเกินห้าแสนเราทำได้ นี่ถ้างบประมีซะเลยชาวบ้านสิบว่าได้พี่

งบมีอยู่แล้วคุณกำไว้ทำไม แต่ไม่
นี่ไงชาวบ้านเขาเหลืออดจริงอบตว่าไง
นายหานอุปถัมภ์นายกอบตคำแคนบอกว่า
จริงแล้วตอนนี้มีงบประมาณปรับปรุงถนนสายนี้แล้วค่ะ
เป็นงบสะสมของอบตเองจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
ซึ่งอบตทำสัญญากับผู้รับเหมาให้ดำเนินการซ่อมแซมปูหินแล้วนะคะ
แต่ผู้รับเหมาแจ้งว่าตอนนี้ฝนตกหนัก ไม่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมได้
เดี๋ยวต้องรอให้หมดหน้าฝนก่อนเขาก็จะเอาหินคลุกมาโรยไว้ตามถนน
เหมือนตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีหินคลุกมามาช่วยเหลือในเรื่องของถนนที่ซุดเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกต้องรอก่อนฝนตกยังทำไม่ได้
เคยเห็นแต่ถนนซุดแล้วชาวบ้านออกมาเรียกว่าเอายางมะตอยมาลาดถมเองทำเองซ่อมเอง
อันนี้ยังไม่เคยเจอ อาบน้ำซะเลยค่ะเพราะหลุมมันใหญ่จริงจริง
นั่งกันได้หลายคนเลยอะ นะคะ